เหนือจากเพลงผู้สาวขาเลาะของเขาที่มันโด่งดังมากแล้วนะคะ

เพราะว่าทีมงานผู้สร้างของผู้บ่าวไทยบ้าน

เขาเตรียมที่จะนำเพลงผู้สาวขาเลาะเนี่ย

แล้วความคืบหน้าตอนนี้ก็ปลาไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
เปิดเผยด้วยว่าช่วงนาทีทองของนักร้องชื่อดังไม่ได้หยุดแค่นี้
เพราะว่ามีผู้จัดมาทาบทามไว้อีกถึงสามเรื่องด้วยกัน
แต่ทั้งนี้นะคะผู้สาวขาล้อในชีวิตจริงจะไปโลดแล่นอยู่บนแผ่นฟิล์มหรือเปล่า

เพราะว่าแม้ว่าลำไยจะอยากชิมรังงานใหม่ในวงการบันเทิง
แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือตอนนี้คิวเธอท้องมาก
ติดร้องเพลงโชว์ตัวแน่นเอียดทุกวันยาวไปจนถึงพฤษภาคมปีหน้าแล้วนะคุณผู้ชม
ก็เลยทำให้จัดสรรเวลามารับงานแสดงค่อนข้างยาก
แล้วก็กลัวว่าจะเป็นภาระกับทางกองถ่ายด้วยนะคะ
คือถ้าพูดถึงทีมงานผู้บ่าวไทยบ้านเนี่ยนะ
ถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้เขาจะเป็นหนังที่พูดภาษาอีสาน
แล้วก็สร้างปรากฏการณ์หนังทวนกระแส
ฉายตามโรงต่างจังหวัดทำรายได้ไปแล้วแปดสิบล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ
เชื่อว่าพอทีมงานหันมาจับผู้สาวขาเลาะจะทำไปเป็นภาพยนตร์
ก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งหนังไทยที่น่าจับตามองเช่นเดียวกันนะคะ
ก็รอดูค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าผู้สาวขาเลาะเนี่ย
จะได้ไปโลดแล่นอยู่บนวงการแผ่นฟิล์มหรือเปล่า
ลำไยหายทองคำเนี่ยจะได้เปลี่ยนแบบบทบาทจากนักร้องลูกทุ่งมาเป็นดาราหรือเปล่ามาเป็นนักแสดงด้วยหรือเปล่า
ต้องบอกว่าชีวิตของผู้สาวขาเลาะคนนี้เนี่ยน่าสนใจมากนะคะ
ขยันขันแข็งมาตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็รักในการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กเลย
ก็ต้องรอดูนะคะว่าถ้าผู้สาวขาเลาะผันมาเป็นลงบนจอเงินเป็นภาพยนตร์จะเป็นยังไงนะคะ